ได้เปิดเผยจำนวนประชากรของสัตว์ป่าทั่วโลก
ลดลงไปถึงร้อยละห้าสิบแปดในรอบ สี่สิบหก ปี

หากสถานการณ์ยังคงดำเนินต่อไป
ในลักษณะนี้ก็จะส่งผลทำให้เราต้องสูญเสียสัตว์ป่า
ไปถึง๒ใน๓ภายในอีก๔ปีข้างหน้า

ประชากรสัตว์ป่าทั่วโลกลดลงถึงราวละร้อยละห้าสิบแปด

โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบ
แม่น้ำและพื้นที่ป่าชายเลน
ที่กำลังเผชิญกับความเสี่ยงมากที่สุด

สาเหตุสำคัญที่ทำให้ประชากรสัตว์ป่าลดลง

ไปลุกล้ำทำลายพื้นที่ธรรมชาติ

และการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ

ว่าหากสถานการณ์ยังคงดำเนินไป

จำนวนสัตว์ป่าทั่วโลกอาจจะลดลงถึง สอง ใน สาม

ทุกคนรู้ถึงสาเหตุและผลกระทบ
ที่จะส่งผลมาถึงมนุษย์ด้วยเช่นกัน

จะต้องช่วยการรักษาประชากรสัตว์ป่า

โดยประเมินจากสิ่งมีชีวิตราว
สายพันธุ์ทั้งนกปลา

และก็สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำครับ